คุณผู้ชมไปต่อที่อุบลราชธานีอันนี้เรื่องไม่เป็นเรื่อง

ตายพี่น้องคานตามกันมาเรื่องไม่เป็นเรื่องจริง

น้องบอกให้พี่ไปเตรียมสำหรับข้าวให้กินหน่อย

แค่นี้เลยเหตุเพราะเมาคุณผู้ชม
มันทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้
เอาไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ นี่คือสภาพศพของบุญมีคุณทนวัย ห้าสิบเจ็ด ปี นอนตายในชุดสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นสีน้ำตาล กลายเป็นร่างไร้วิญญาณอยู่บนแคร่ไม้ข้างบ้าน
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนตำรวจโรงพักเมืองอุบลราชธานีรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบ้านชั้นเดียวในตำบลหัวเรืออำเภอเมืองอุบลราชธานี
ชันสูตรพลิกศพนายบุญมี
พบถูกของแข็งตีเข้าที่กกหู

มีเลือดออกที่หูและใบหน้า
ตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
และตรงนั้นยังพบเศษแก้วแตกกระจาย
มีท่อนฟืนท่อนใหญ่ซึ่งเป็นทูตมรณะตกอยู่
พบขวดเหล้าขาวจำนวนมากจึงทำบันทึกไว้
งานนี้ตำรวจไม่ต้องเหนื่อยตามจับคนร้าย
เพราะมือฆ่าไม่ใช่ใครที่ไหน
คือพัดสอนคุณทนวัยสี่สิบห้าปี

หลังก่อเหตุหมอนี่ยังนั่งงนเงน

ตำรวจจึงควบคุมตัวไปสอบปากคำ
พยานอย่างนายสมศรีคุณทนพี่ชายคนกลาง

มีเพื่อนขี่รถมาบอกว่า
น้องชายตีพี่ชายคนโตตายคาบ้าน

ศพพี่ชายนอนตายอยู่ตรงหน้า
ที่เกิดเหตุอยู่นี่เขานั่งกินเหล้ากัน อ๋อมีคนตาย คนตี คนอยู่น้ำกันสามคน แมนก็
กับคนตีกับคนบ่ตี อ่าคนบ่ตีนี่ไม่รีบ่

แล้วที่นี่ไอ้อันพญายเล่เนี่ย เพิ่นเห็นเหตุการณ์ตลอดเลยบ่ตอน แม่
ตำรวจบี้สอบปากคำพัดสอนสารภาพ
ก่อนเกิดเหตุตนเองกับผู้ตายและนายลี
เพื่อนพี่ชายนั่งกินเหล้าขาว

จากนั้นบอกให้พี่ชายไปจัดสำรับกับข้าวมาให้กินแต่พี่ไม่ไปจึงทำให้มีปากเสียงกัน
สุดท้ายลูกแกะอารมณ์หันไปคว้าท่อนฟืนฟาดหัวพี่ไม่ยั้งถึงหกครั้งจนร่วงคามือ
ตำรวจแจ้งข้อหาพัดสอนฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อนคุมตัวไปฝากขังศาลจังหวัดอุบลราชธานี
คดีนี้สร้างความสลดใจให้กับชาวบ้านหลายคนเอ่ยปากตรงกันบอกไม่น่าเชื่อ
ว่าเรื่องแค่นี้จะทำให้พี่น้องต้องฆ่ากันตาย พอเล่าเข้าปากก็ขาดสติ
ขนาดคลานตามกันออกมายังฆ่ากันได้ ข่าวไทยรัฐทีวี